เม้นหากชาตินางมีรัก
ขอเป็นคนรัก
คนแรกของเธอ
ขอบคุณค่ะ

เพลงนี้ผมลองจับเวลาอินโทรดูแล้ว
ขับรถมารถติดไฟแดง

เป็นเพลงในยุคที่สังคมสมัยนู้น

มีความสบายอยู่กันแบบสบาย

แต่ว่าดนตรีสละสลวยฟังแล้วมีความสุข
เอาละครับจบลงไปแล้วมาดูกันสิว่า
จะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะฮะ

เพลงที่สองครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณมัดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้

คุณมัดร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้
ร้องได้แบบนี้ในเพลงที่สองค่ะรับราคาสองหมื่นบาท
จากบทเพลงของคุณเรียมดาราน้อยนะที่รักเรารักกันไม่ได้

เพลงยุคนี้เนี่ยแหมสุดยอดเลยจริง

เนื้อเพลงแล้วก็เสียงอันไพร้อของคุณมัด

โอ้โห รับหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราเลย

ก็มาติดตามเชียร์คุณมัดได้ใหม่ครับคุณผู้ชม
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ

หลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันเสาร์และอาทิตย์ครับ
ค่ะอีกรายการหนึ่งค่ะที่เราอยากยึดเวลานะคะ
แต่ทำไม่ลงจริงเพราะว่าพิธีกรน่ารักค่ะ

เกมของเขาเข้มข้นจริงค่ะคุณผู้ชม

วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะได้เงินทุนมาแล้ว สองหมื่น บาทนะคะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยนะคะ
ที่ใช้เสียงเพลงนะคะ

มาสู้ให้ได้เงินทุนในวันนี้นะคะ
แล้วก็ฝากทุกท่านนะคะเชียร์

เห็นบอกว่าซื้อรถคันนี้มาไม่นาน
ดาวมาแล้วก็ผ่อนมาได้กี่เดือนแล้ว

ณตอนนี้งานมันกลับมาบ้างหรือยัง

ไปกู้ตังค์เป็นชื่อของคุณยายอย่างเดียว

สุดท้ายพอได้เงินไปเขาหนีไปเลยเหรอคุณยาย

ส่งดอกทุกวันนี้ วันละสามร้อยโดยที่ไม่หมดหนี้
ต้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่ง
ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน